อีกประเด็นนึงค่ะที่ต้องติดตามถือว่าเป็นข่าวใหญ่
ถ้าเกิดว่าไม่มีกรณีเปรี้ยวมาข่าวนี้ก็น่าจะใหญ่พอกันเลยนะคะ
เพราะว่ากรณีฝังศพสามเณรปลื้มนั่นเองค่ะฆ่าฝังดิน
ซึ่งทางตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชมีการเรียกพ่อเรียกแม่ของสามเณรปลื้ม
มาเจรจาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะยุติปัญหา
เพราะว่าเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นสื่อนำเสนอข่าวตลอดเลย
เกี่ยวกับการแย่งชิงศพนะคะซึ่งความคืบหน้าในคดีนี้
ล่าสุดค่ะภาพคลิปวิดีโอชี้ประวัติผู้ต้องหา
เคยสั่งทำร้ายพระในวัดนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกภาพเหตุการณ์
นางสาวปียชัดอรุณสกุลอายุ สี่สิบ ปี
หรือว่าบิวภรรยาของอดีตพระเด่น
หรือว่านายเด่นชัยภูมินิยมอายุ สามสิบหก ปี
เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฆ่าสามเณรปลื้ม
แล้วก็เคยสั่งให้ลูกน้องทุบตีพระสงฆ์
ภายในวัดวัดวังตะวันตกตำบลท่าวัง
อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บันทึกคลิปนี้เอาไว้ได้

เพื่อนำไปเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติของผู้ต้องหา
ตำรวจบอกนะคะว่าเป็นหลักฐานทางคดีที่สำคัญเลยค่ะ

เพื่อที่จะขยายผลในคดีฆ่าสามเณรปลื้มต่อไปนะคะ
ขณะที่การเจรจากลายเกลี่ยระหว่างพ่อและแม่ของสามเณรปลื้ม
ตอนนี้ก็ยังสร้างความหนักใจให้กับตำรวจค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเจรจาตกลงกันไปแล้ว
แต่ว่าด้านฝั่งผู้เป็นแม่ก็คือนางกัญญามินกระโทก
เปลี่ยนใจไม่ยอมให้ในชวนเอกเกียรติกุล
ผู้เป็นพ่อจัดการศพเพียงสถานที่เดียว
แล้วผู้เป็นแม่ก็ยังยืนยันนะคะว่าต้องการนำศพไปจัดที่อีกสถานที่หนึ่ง
ล่าสุดพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
ก็เรียกทั้งพ่อและแม่ของสามเณรปลื้มไปพบ
เพื่อที่จะเจรจายุติปัญหาการแย่งชิงศพอีกครั้ง
แล้วก็ให้ทั้งสองคนร่วมทำบันทึกข้อตกลงให้ถูกต้อง

ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชนะคะ
จนสุดท้ายได้ผลสรุปออกมา
บอกว่าให้ผู้เป็นพ่อนำศพสามเณรปลื้มไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดปากเหมืองที่ตำบลชวนชลิกอำเภอหัวไส
ซึ่งวัดที่นี่เนี่ยเป็นวัดที่บ้านเกิด
ให้นำศพไปไปบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาสามคืนนะคะ
จนถึงวันอังคารที่ หก มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้

รับศพสามเณรปลื้มเพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อ
คุณแม่เนี่ย จะนำศพสามเณรปลื้มไปบำเพ็ญกุศลที่วัดวังไซ
ที่อำเภอลานสกาต่ออีกสามคืน
หลังจากนั้นก็จะดำเนินการชาปนกิจต่อไปค่ะ